ซึ่งสำหรับนักเตะทีมชาติไทยนะคะตอนนี้ก็ได้มีการประกาศ
หมายเลขผู้เล่นออกมาแล้วด้วยนะคะโดยดัสกรทองเหลาที่จะลงเล่นในเกมที่เจอกับเคนยานะคะ
ก็จะสวมหมายเลขเจ็ด ซึ่งในเกมเมียนมาวันนี้ก็ยังไม่ได้ลงสนาม
เพราะว่าไม่ได้เดินทางไปกับทีมด้วยนะคะ

ที่จะรับใช้ทีมชาตินัดที่

ตอนติดทีมชาติใส่หมายเลขเจ็ด

ก็เคยใส่หมายเลขเจ็ดเหมือนกันในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก

เรื่องของหมายเลขเสื้อผู้เล่นที่ใช้ในเกมวันนี้นะครับ
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันคือหมายเลขเจ็ดรัศกรเนี่ย
เขาเป็นคนสุดท้ายที่ใส่ไว้ได้เจ็ดแบบต่อเนื่อง
แล้วก็ยึดหมายเลขไปอย่างยาวนานก่อนจะหลุดทีมชาติไป
พอหลังจากหมดยุคดัศกรเนี่ยก็มีหลายคนมาใส่นะครับ
ก็ผัดกันบ้างมีชุติพลทองแท้มีชาริวชะปุยสรวัตรเด
คือไม่มีใครติดทีมชาติยาวเหมือนตอนสมัยดาสกรติด
ก็นี่แหละครับจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในเกมวันอาทิตย์นะครับ
ส่วนสุวัสจดจำครับหมายเลขเก้าเลย
แทนที่ของนางซีโร่ซีโร่เนี่ยถอยลงมาใส่หมายเลข ยี่สิบ
ซึ่งศรีโรธก็เคยใส่มาเลขนี้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
แล้วก็เปลี่ยนมาใส่หมายเลขเก้าแทนที่ของอธิสักไกรสอน
มีอีกหนึ่งคนนี่ค่ะประสิทธิ์พดุงโชคนะคะ

ซึ่งถอนแล้วทั้งสองเกมอย่างที่ทราบกันในข่าว

เรลทอมเบียเนี่ยกลับมาเพื่อดูแลภรรยาที่คลอดบุตร
เดี๋ยวจะเก็บตัวกับทีมนะครับ